คงอยู่ที่ร้านทงจิงกังราเมน ซึ่งตอนนี้นะคะ กลิ่นของงาอ่อนคั่วบดและน้ำมันพริกรายูช่างหอมกรุ่นยั่วใจอย่างบอกไม่ถูกเลย
แล้วค่ะว่าแล้วจะรออยู่ทำไมไปลงมือทานกันเลย
ตอนนี้นะฮะทันทันเมง ราเมงในตำนาน มาอยู่ตรงหน้าผมแล้วนะฮะผม ครับ ครับผม
จะเริ่มรับประทานแล้วนะครับต้องทำยังไงเนี่ยก็คือทานได้เลยครับผม
ไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว ครับผม ไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากัน
คือการทานราเมงครั้งแรกคือเราทานก่อนเอารสชาติก่อนว่าเป็นยังไง
แล้วหลังจากนั้นถ้าเราจะปรุงเราก็ค่อยปรุงตามที่เราชอบ
ส่วนใหญ่เขาปรุงอะไรกันบ้างครับ คนญี่ปุ่นจะทานนะก็จะปรุงแค่พริกไทย
เท่านั้นเลย เอาล่ะครับ ใช่
กินราเมงเขาต้องกินอย่างนี้ใช่ไหม ต้องซูเสียงดัง ใช่ครับผม
ยิ่งซุดดังเท่าไหร่แปลว่า อร่อยแล้วก็เชฟก็จะดีใจ อร่อย
ครับผม จะรู้สึกอ๋อลูกค้าทานได้อรรถรสมาก ใช่ไหม
แสดงว่าโอเคมากครับ เส้นเนี่ยเหนียวนุ่มนะ น้ำซุปเนี่ย
มันหอม ในตัวของตัวงาบด แล้วก็มีเผ็ดปลาย ครับผมครับอ่าฮะ
ใช่ไหมทำให้ตัดความเลี่ยนของตัวงาลงไปได้ อ่าใช่ครับผม
ซุปแบบเข้มข้นมากมาก เข้มข้นมากมากนะฮะหอม มันแล้วก็เผ็ด ครับครับ
นี่ก็คือเอกลักษณ์ของทันทันเมงแห่งนี้ ใช่ ไหมครับผมใช่ครับ ผมเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเลย
ถามถึงที่มาที่ไปก่อนของพี่เอ็มในการมาเปิดร้านลาเมงนี่มันจุดเริ่มต้นมันเกิดขึ้นได้ไง
คือเริ่มต้นผมทำงานที่โรงแรม แล้วฝั่งตรงข้ามโรงแรมจะมีร้านราเมงเล็ก
ชื่อว่าร้านอิกาซูชิราเมน ซึ่งเจ้าของร้านเป็นคนญี่ปุ่น ใช่ครับผม ครับ ญี่ปุ่นแท้ๆเลย
เป็นคนโตเกียว สุขุมวิทยี่สิบสี่ อยู่ที่ไหนตอนนี้ สุขุมวิทยี่สิบสี่แล้วไง
แล้วเราเห็นแล้วเรา เอ่อหลังหลังจากที่ผมทำงานที่โรงแรมหลังเลิก
เลิกงานผมช่วงนั้นยังไฟแรงอยู่ยังอยากเรียนรู้อะไรหลายอย่าง
ครับ พอดีมีร้านราเมงเนี้ยรับสมัครพนักงาน เราก็ไปทำงานเป็นพาร์ทไทม์หลังเลิกงานที่โรงแรมเราก็ไปทำ เออ
ตอนทำโรงแรมนี่ทำตำแหน่งอะไร ผู้ช่วยในครัว เป็น อยู่ในครัวเป็นผู้ช่วย ใช่ครับ
เป็นกุ๊กอยู่ใน ใช่ครับผม เริ่มต้นเริ่มต้นจากการเป็นผู้ช่วยก่อน เขียงหนึ่งเขียงสองอะไรก็ว่าไป ตัวเตรียม
อ่าก็คือมีฝีมือในการทำอาหารอยู่ระดับหนึ่งแหละ แล้วพอรับเราทำตำแหน่งอะไรบ้างที่ร้านเขา ครับผม
ตอนเริ่มต้นเข้าไปก็เป็นผู้ช่วยเขา เพราะว่าเขามีผู้ช่วยอยู่แล้วผู้ช่วยออกแล้วเขารับเราไปเป็นผู้ช่วย อืม
เริ่มต้นไปทำงานวันแรกเด็ดเลย สุดยอดไม่เคยทำงานกับคนญี่ปุ่น พอได้ทำงานกับคนญี่ปุ่น ยังไง
ทุกอย่างแบบ คือเขาจะเป็นคนที่พิถีพิถัน ทำงานตรงต่อเวลามาตรฐานดีมาก อืม
มีระเบียบวินัย นับตั้งแต่เวลาที่ทำเลยก็ประมาณ สาม ปี ทำกับเขาอยู่กี่ปี โอ้โห
คือเราเริ่มทำเริ่มฝึกงานกับเขาเนี่ยสามเดือน ทุกอย่างสอนหมด อ่า
หลังจากสามเดือนที่สอนแบบเต็มที่เขาเริ่มปล่อยเรา ให้เราทำเอง ให้เราทำเองแล้ว อืม
หลังจากนั้นพอปล่อยแล้วลูกค้าโอเค ลูกค้าก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดี ขึ้นอืม
ให้เราทำเลย ลาออกจากที่เก่าเลย เออ ให้เราทำเลย เขาให้เราลาออกจากที่เก่า
โรงเรียนทำพวกอาหารญี่ปุ่นทำราเมงอย่างเงี้ย ก็ตัดสินใจออก ลาออกเพื่อที่จะมา ใช่ ลาออกเลย
ทำไมถึงตอนนี้คนญี่ปุ่นไปไหนกลับบ้านไปแล้ว
ใช่ครับผมหลังจากนั้นสามปี

แล้วพอดีเราก็ซึ่งได้คุยกับเจ้าของที่
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเจ้านายจะย้ายไป
เราลองคุยกับเจ้านายดูว่าโอเค
ให้เราเปิดต่อได้โดยไม่ต้องเสียค่าเซ้ง

แต่เขาบอกว่าการที่จะทำราเมง
ต้องมีความซื่อสัตว์ต่ออาชีพ

จะต้องทำตามทุกอย่างทุกขั้นตอนไม่ว่า
ถ้าเกิดว่าทำตรงนั้นได้ ยกให้ทำเลย ยินดียกให้ทำเลย

จากวันนั้นก็เลยได้เป็นเจ้าของกิจการใช่ครับ

ย้ายมาอยู่ตอนนั้นก็ยังอยู่สุขุมวิทยี่สิบสี่อยู่

ค่อยไล่ลงมาในยี่สิบสี่เหมือนเดิมย้ายมา
ย้ายมาหลายรอบ แล้วมีปัญหาเรื่องที่ทางทุกครั้ง

ปัจจุบันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้ว
ที่ผมทำราเมงมานี่สิบหกปีแล้วค่ะ

สุดท้ายย้ายมาอยู่ตรงนี้และกำลังจะย้ายอีกแล้ว
และตอนนี้ก็กำลังจะย้ายไปสุขุมวิทสิบหกนะครับผม

คือเข้ามาจากสุขุมวิทตรงมาประมาณสักห้าร้อยเมตรได้ร้าน

ตรงนั้นจะมีพื้นที่ให้บริการลูกค้าได้กว้างกว่านี้เยอะกว่านี้
มีที่จอดรถได้สะดวกสบายกว่านี้นิดนึงครับผม
ก็หวังว่าร้านใหม่นี้จะไม่ต้องย้ายแล้วนะ

รู้สึกไงบ้างที่เขาบอกว่าเราเป็นราเมงพะเนจร

เรารู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่เราต้องทำแล้ว
ทุกวันนี้ก็ทุกอย่างทุ่มเทกับตรงนี้มาก

สาขาแรกอยู่สุขุมวิทยี่สิบสองนะครับ

ออนทัวร์ของเล่าเส้นเป็นเรื่องยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ
เพราะมีเมนูเส้นอนาชาติเมนูต่อไปเป็นพาสต้าอบสไตล์กรีก
ที่นิยมรับประทานกันมากในประเทศกรีซค่ะ
ถือว่าเป็นเมนูเส้นแปลกใหม่ที่เราชาวเล่าเส้นเป็นเรื่อง
ยังไม่เคยได้ทราบเรื่องราวกันมาก่อน
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะค้นหาที่มาของพาสต้าอบจากร้านโอลิฟ
ร้านอาหารสไตล์กรีกในบ้านเรา ซึ่งตั้งอยู่กันที่ซอยเอกมัย สิบสอง นั่นเองค่ะ
เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ร้านสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับ
พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เอกมัยซอยสิบสองครับ
กับร้านโอลีฟนะครับเปิดมากว่าสิบสี่ปีแล้วนะครับ
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
เรื่องราวทางภูมิศาสตร์ของประเทศกรีซหรือสาธารณรัฐเฮเลนิกนั้นนะคะ
เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปยุโรป
มีเมืองหลวงนั่นก็คือกรุงเอเธนซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สุดในประเทศกรีซค่ะ
แล้วก็ยังเป็นหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในโลก
ที่เกิดขึ้นมาราว สามพันสี่ร้อย ปี หรือในช่วง ห้าร้อยแปด ถึง สามร้อยยี่สิบสอง ปีก่อนคริสตศักราชค่ะ
โดยประเทศกรีซนี้นะคะมีอาณาเขตติดกับทะเลอีเจียน ทะเลไอโอเนียน และ
อีกทั้งที่ตั้งก็ยังใกล้กับประเทศอิตาลีและฝรั่งเศส
จึงทำให้ชาวกรีกสื่อสารกันด้วยภาษากรีกพื้นเมือง
ภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสด้วยนั่นเองค่ะ
นอกจากนั้นนะคะยังเป็นข้อสันนิษฐานที่ทำให้ประเทศกรีซ
สวัสดีครับพี่อุ่นครับวันนี้มาเยือนถึงร้านโอลิฟที่เอกมัยแห่งนี้นะฮะ
เขาบอกว่าที่นี่เสิร์ฟอาหาร อาหารกรีกและเมดิเตอร์เรเนียน
พอจะพอจะเคยทานดูบ้างแต่ว่าอาหารกรีกนี่ลักษณะอาหารเป็นยังไงครับพี่
อาหารกรีกต้องบอกว่าเป็นอาหารลูกครึ่ง ผสมตะวันออกเมดิเตอร์เรเนียนและตะวันตกของเมดิเตอร์เรเนียนครับ
อือฮึมันเป็นอาหารฟิวชั่นของเมดิเตอร์เรเนียนอย่างแท้จริง
แล้วความนิยมของคนรับประทานอาหารกรีกในประเทศไทยเยอะไหมครับ
น้อยมากค่ะ ลูกค้าโอลีฟเนี่ยเปิดมา สิบสาม ปีแล้วนะคะ
ฐานลูกค้าเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเป็นฝรั่งชาวต่างชาติอยู่
แต่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยคนคนไทยรุ่นใหม่ๆ เริ่มเดินทางไปกรีซมากขึ้นนะคะ
อย่างเช่นเกาะอย่างเช่นซันโตรินีก็เริ่มดัง
คนไทยรู้จักสีฟ้าขาวประมาณนั้น
ก็ทำให้คนไทยเริ่มรู้จักประเทศกรีกมากขึ้น

หลังๆเราเริ่มมีลูกค้าคนไทยมากขึ้นค่ะ
จุดเด่นของอาหารกรีกเนี่ยมันอยู่ตรงไหนครับ
อย่างที่บอกนอกจากความเป็นลูกผสมแล้ว
อาหารกรีกต้องถือว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ
วัตถุดิบหลักที่ใช้เลยคือน้ำมันมะกอก นะคะเป็นพวกชีสโยเกิร์ต ครับผม
ผึ้งแล้วก็ผักสดทั้งหลายแหละนะคะเอ่อเนื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเนื้อย่างจะเป็นการอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ค่ะ ครับผม น่าสนใจ ขึ้นมานะครับแต่ ว่ารายการเล่าเส้นเป็นเรื่องของเราเนี่ยเป็น รายการที่ ค้นหาเมนูเส้นจากทั่วประเทศเลย เรื่องเล่าเส้น อืมอืมอืม
เราอยากจะมาศึกษาเรื่องของเส้นของกรีกเนี่ย

ต้องบอกว่ามันเป็นอิทธิพลของอิตาเลียน

มันก็จะสื่อให้เห็นถึงความเป็นลูกผสมของกรีก
ที่ที่รับมาแต่ก็เอามาปรับแต่งจนเป็นมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง

ใช่ถือว่าเป็นเหมือนถ้าเอ่ยถึงต้มยำ

หน้าตาและส่วนผสมจะเป็นยังไง
ช่วงหน้าไปบุกครัวร้านโอลิฟกันค่ะ